ข่าวต่อไปนะครับของบางอย่างมันดูไม่ได้มีค่ามีราคา
แต่ถ้าเป็นมรดกตกทอดเนี่ยมันมีค่าต่อจิตใจ
ผู้ชายคนนี้เป็นนุ่มโรงงานอยู่ที่สมุทรปราการ
คุณตาเนี่ยทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้ให้คันหนึ่งนะฮะรักมากห่วงมาก
วันหนึ่งมันหายครับมันหายจนต้องไปขอไปดูวงจรปิดหน่อย
ว่าใครนะมาเอามอเตอร์ไซค์สุดรักสุดหวงไป

ผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายรูปร่างผอมสูง
มาเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเดินวนไปวนมานะครับ
เหมือนมาดูรัดเหลาตรงที่จอดรถ

ของผู้เสียหายแล้วเข็นถอยหลัง
แล้วจากนั้นสตาร์ทเครื่องไปเลยไปแนบเลยนี่นี่ผู้ก่อเหตุที่ผมเล่าเมื่อกี้
เมื่อกี้เป็นเจ้าของเอารถมาจอดคนใส่หมวกแต่นี่คือคนร้ายมาแล้วกระดึบกระดึบ
ถอยออกมาสตาร์ทเครื่องไปเลยฮะหลังเกิดเหตุนะครับ
นายอิทธิเชษสิทธิอายุยี่สิบสองปีเจ้าของมอเตอร์ไซค์คนใส่หมวกนะ
พาผู้สื่อข่าวนะครับมาดูจุดเกิดเหตุนี่นี่ตอนตอนนี้นี่
จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนี้พี่ข้างโรงงานในซอยพิทักษ์ธรรม
ตำบลสำโรงใต้อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ครับ
พี่อิทธิเชษเล่าบอกว่าวันจันทร์นะพี่นะทุ่มครึ่ง
เลิกงานออกมาดูรถอ้าวเฮ้ยรถไปไหนอะเดินวนหาดู
หาดูเอ้าไม่เจอไปถามพี่พี่รบพอก็
บอกไม่เห็นอีกเอาแล้วเอาแล้วเขาก็เลยไปแจ้งความนะครับ
เปิดกล้องวงจรปิดให้หน่อยถึงรู้ว่าอ๋อไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้เอาไปครับคุณผู้ชมฮะ ครับ เห็นคนร้าย
เดิน แบบเดินดูก่อนพี่ แล้วก็มานั่งตรงรถเหมือนกับเขาถืออะไรเหมือนกุญแจผีหรือว่าอะไรเหรอ เขาก็เสียบไปปุ๊บแล้วเขาก็สตาร์ทติดเลยผู้หนึ่งเขาก็จอดด้วยแต่ผม

อย่างที่ผมนำเรียนไปไงอิทธิเชษบอก
มันไม่ได้ดูมีค่ามีราคาอะไร
แต่มันเป็นมรดกที่คุณตาทิ้งไว้ให้

เออก่อนที่คุณตาจะเสียชีวิตแล้วเขาเสียใจว่า
ทำไมรักษาไว้ไม่ได้โทษตัวเองอีกนะฮะ

เร่งตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วฮะ